เอานี้ไปดูความแข็งแรงของคุณตาอายุเจ็ดสิบสี่ปีกันบ้าง
พูดเลยนะคะว่านุ่มอายุยี่สิบเนี่ย

คุณตาเนี่ยสามารถที่จะโหนบาวิดพื้นซิตอัพกลางอากาศได้

แข็งแกร่งแค่ไหนไปดูค่ะ

อายุเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบสี่ปีแล้ว เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เราจะให้คุณชนะไปลองวิดพื้นข้างหน้าดู ค่ะ

ทำคนหนุ่มอายเลยนะครับ

เอางั้นก็ดูสิคุณตาเนี่ยนะคะทำอะไรบ้าง

คุณตาจำนงวงอำมาตย์อายุเจ็ดสิบสี่ปีนี่นะคะ
เป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นักข่าวเราได้รับแจ้งมาอย่างนั้นก็เลยรีบตามไปดูหน่อยซิ
ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บเจอคุณตาโอ้โหโหนบาคู่
ยกตัวขึ้นลงบาคู่ได้อย่างสบายเลย

แต่คุณตาทำได้อย่างแข็งแรงนะคะ

คุณตาจำนงยังโชว์ท่าวิทพื้นบนบาคู่นะคะ

นี่ท่านี้เนี่ยเอาว่าธรรมดาทำกับพื้นยังหนักยังยาก

แล้วตามด้วยท่าซิตอัพที่บอกเลยว่า

นี่คุณกล้ามทองต้องแข็งขนาดไหน

เออตาเนี่ยโอ้โหแข็งแรงจริงนะคะ

คุณตาจำนงยังโชว์พลังงัดข้อกับผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอายุน้อย

แต่คุณตาก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายได้
คุณดูหัวไหล่คุณตาซะก่อนคุณดู

ดูเนื้อสุดไปเลย

เอาอย่างนี้เคล็ดลับของความแข็งแรง

ซิตอัพเล่นกล้ามอีกวันละแปดสิบครั้ง
ตามด้วยชอบสารแหและสารสุ่มไก่
อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการออกกำลังโดยตรง
แต่มันเป็นงานอดิเรกที่คุณตาก็เพลิดเพลิน
ทำให้คุณตาสารแหและสุ่มไก่ได้อย่างไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย

การออกกำลังกายแบบนี้ทำให้คุณตาไม่มีโรคประจำตัว
ไม่เคยป่วยเลยแต่ตลอดสี่สิบปีที่ผ่านมา
แล้วนอกจากที่ไม่ป่วยแล้วนะยังทำให้ทานอาหารได้อร่อยขึ้นด้วย

เมนูที่ทานประจำคือน้ำพริกปลาร้าค่ะคุณ
ทานอร่อยแบบนี้นะคะคุณยายสบายใจแล้ว
คุณยายบอกโอ้คุณตาแข็งแรง

ตอนนี้ก็อยู่กินมีลูกด้วยกันสามคน
คุณตาคุณยายก็อยู่อย่างมีความสุขนะ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายอมรับจริงว่าคุณตาแข็งแรงมาก
อยากให้ทุกคนเอาอย่างคุณตาจะได้สุขภาพดี
คุณตาเนี่ยวิดพื้นวันละร้อยครั้ง
คุณชนะเนี่ยวิทพื้นร้อยวันวันละครั้งนะคะ

ใช่ร้อยวันวันละครั้งเป็นร้อยครั้งพอดี
คือถ้าครบร้อยวันแล้วต้องทำไงกับผม